คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูบรรยากาศการหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่ากอทมหน่อย ค่ะ

คือข้าราชการแล้วก็ลูกจ้างของกรทม

นะฮะสองหมื่นกว่าคนนี่เดี๋ยวผู้ว่ากรทมเขาต้องมาทำงานด้วย

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง วันนี้ไปหาเสียงที่ศาลาว่าการกทมเสาชิงช้านะครับ
เริ่มจากไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสาราว่าการกรทมก่อนนี่เป็นอดีตผู้ว่านะฮะ
พลเอกอัศวินบอกว่ามาขอพรขอให้ได้กลับมาทำงานที่สาราว่าการกรทมอีกครั้ง
จากนั้นก็เดินไปแจกโปสการ์ดผลงานที่ทำไว้กับเจ้าหน้าที่ทุกแผนกเลย
เห็นไหมฮะ แล้วบอกกับทุกคนว่ายังไงอย่าลืมอ่านจดหมายรักจากพี่อัศวินด้วยนะ
นี่ฮะโปสการ์ดเนี่ยจะมีจดหมายลักษณ์อยู่ เขียนด้วยลายมือมีหกความในใจ
นี่ตรงกับหมายเลขหกของตัวเองเลยเป็นหกความในใจ
เกี่ยวกับเรื่องการขอให้ได้คนที่เข้าใจกรุงเทพจริงมาเป็นผู้ว่า
ต้องเป็นคนที่ลงมือทำจริงอะไรก็ว่ากันไป
นี่นะฮะ พอแจกโปสการ์ดอะไรเสร็จเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
พลเอกอัศวินบอกว่าเดี๋ยวโปสตการ์ดเหล่านี้เนี่ย
จะส่งไปตามบ้านของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทางปรายศนีย์ด้วยนะครับ
ทีนี้นักข่าวก็เลยได้สอบถามบอกว่าเอ๊ะวันนี้มันมีกระแสข่าว ค่ะ
บอกว่าในส่วนของผู้สมัครสอกรของพักพลังประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาส่งสกแต่ไม่ส่งผู้สมัครผู้ว่านะ
ตอนนี้มีรายงานข่าวว่าเขาจะไปสนับสนุนผู้สมัครคนอื่น
ก็คือคุณสกลทีพัทยากุล เดิมเคยมีข่าวว่า
อาจจะสนับสนุนพลเอกอัศวินเนี่ยท่านจะว่ายังไง
ไม่สามารถบังคับกันได้เช่นเดียวกับประชาชนก็มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง

พอคิดดีแล้วก็มาเลือกอัศวินแบบนี้จบ
พลเอกอัศวินบอกนะฮะ ตามสบายเลยก็ใครจะหนุนใครก็ คือเขาผมบอกแล้วไงผมเนี่ยมีจิตใจ เปิดกว้างเลยมีความเปิดกว้างในหัวใจจะเลือกใครก็โอเคหมดนะครับ ถ้าไม่ชอบ
วินก็คิดดูให้ดีๆ ถ้าคิดดีแล้วก็หันมาเลือกอัศวินก็จบแล้ว นี่ค่ะ ส่วนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ ครับ
ที่ใจตรงกันไปที่สาราว่าการกรุงเทพมหานครในวันนี้นะคะ
ก็คือจริงแล้วมันไม่ได้อยู่ในกำหนดหรอกค่ะ
แต่ว่าพอไปก็ไปคนละฝั่ง

ประจำสารวาการกรทมที่ด้านล่าง
แต่คุณผู้ชมคะจะมีจังหวะที่พลตำรวจเอกอัศวินเห็น

อ่า

นี่ เดี๋ยวเจอกันที่เย็นนี้ เอาอาจารย์ เฮ้ย เฮ้ย

ก็ให้กำลังใจกันในการหาเสียงนะคะ

ถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทมก็จะดูแลคุณภาพชีวิตของข้าราชการ
ลูกจ้างโดยเฉพาะระดับล่างนะคะที่ต้องทำงาน
ว่าจะเป็นงานเก็บขยะงานบริการของกรทมทั้งหมด
คนเหล่านี้ต้องได้รับการดูแลที่ดีนะคะ
ก็ไม่รู้ค่ะว่าพลตำรวจเอกอัศวินจะมาวันนี้

บังเอิญใจตรงกันก็เคารพในความอาวุโสนะคะ
ก็บอกประชาชนด้วยว่าอย่าไปเชื่อผลโพลมาก
ผลสำรวจยังไงมันก็ไม่เหมือนกันหรอก
ส่วนใครจะปลาใสเสียสีดิสเครดิตอะไร
ก็ไม่เป็นไรมันก็ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ
ก็เจอสีสาดมันหลายกระป๋องแล้ว

สิ่งที่เตือนใจว่าอย่าไปอย่าไปเชื่อโพลคนเจอเราบอกว่านอนมานอนมาเพราะถ้านอนมาก็ตายแน่ ก็คือต้องไปเลือกด้วยนะ ส่วนบรรดาข้าราชการและ
ลูกจ้างกรทมนะครับวันนี้มีคนมาหาเสียง
ได้เข้ามาทำงานเนี่ยมาดูแลเรื่องสวัสดิการให้หน่อยนะอยากได้คนพูดจริงทำจริงและเห็นผลด้วยดูแลขวัญกำลังใจ
ทำงานด้วยเพราะข้าราชการแล้วก็พนักงานลูกจ้างกรทมไม่มี
โบนัสมาสองปีแล้ว อยากมีเพิ่มสวัสดิการของลูกจ้างให้มันเยอะกว่านี้ นะและปรับฐานเงินเดือน มัน มันนานแล้วไม่ได้ปรับค่าครองชีพมันก็น้อย โบนัสนั่นแหละค่ะอันดับเดียวอันดับแรก
เป็นความฝันของทุกคนที่อยากจะให้มี
กลับมาเหมือนเดิมค่ะ
นี่ความในใจของบรรดาลูกจ้างและข้าราชการของกรทมนะฮะ
ก็ฝากผู้ว่ากทมท่านใหม่ก็แล้วกันนะคะ